รับรองว่าเชอรี่คุณผู้ชมต้องอิจฉาแน่นอน
คนเขาแบบมุ้งมิ้งกันนุ้งกันนิ้งกันนี่ไง

น่ารักมากเลยสำหรับคู่นี้นะคะ
ไม่ให้อิจฉาเนี่ยได้ยังไงอะก็ความน่ารักกิ๊กของคู่จิ้นคู่นี้ค่ะ

ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ตกเป็นหนึ่งในลิสต์ลายชื่อข่าวเมาส์นะ
ว่าเป็นพระนางช่องดังที่กำลังซุ่มคบกันอยู่

แล้วก็ตั้งกองเชียร์เลยให้คู่จิ้นเนี่ยกลายเป็นคู่จริงสักทีค่ะ
ต่างฝ่ายต่างอยู่ในสถานะโสด

และล่าสุดค่ะยิ่งทำให้แฟนนะฟินสุดเลย
เมื่ออเล็กชวนโบนะมาออกรายการที่ตัว เองทำ ผ่านช่องยูทูบ ค่ะ นี่ดีใจมาก ครับผมได้น้องโบ
ทานอาหารร่วมโต๊ะกันโอ้โหบอกเลยนะคะ
น้ำตาลในร่างกายของเหล่าแฟนคลับเนี่ยมันพุ่งปรี๊ดไปเลยนะคะ
ตอนนี้น่าจะเป็นเบาหวานไปหลายคนแล้ว
ส่วนสรรพนามที่หนุ่มอเล็กเนี่ยเขาใช้เรียกสาวโบ

เขาเรียกโบว่าหนู หนูเออหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้ค่ะ
และแทนตัวเองว่าพี่ พี่อย่าง นั้นคือเอาจริง
คนก็ไม่ได้อายุห่างกันอะไรมากมายนะ

เรียกหนูแล้วมันน่าเอ็นดูเนาะ

ก็จะมีการเทคแคร์ดูแลกันไปแล้วก็ดูแลกันดีมาก

อะแล้วจะหวานหวาน

ไม่ก็พี่ขี่ไม่แข็งอะพี่ต้องอยู่ข้างในไง
หนูว่าฉี่แข็งกว่าพี่เยอะเลย
เฮ้ฝนตกนะครับผม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูมาใหม่พี่รู้

ที่มาเป็นสีสันให้กับรายการวันนี้
ต้องขอบคุณหนูมากๆเลยค่ะไว้มาใหม่ นะคะ ขอบคุณค่ะ
รักกูหลงกูเสร็จสมกายกู

ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของน้องโบด้วยนะครับ
ห้ามกด dislike นะคะ เพราะว่าเขาน่ารักมากจริงๆ
คนหนึ่งชงคนหนึ่งตบมันเข้ากันเนอะ
ฉันดูเพลินนะเออเคมีเขาเข้ากันจริงนะฮะ
เป็นยังไงหวานจนมดขึ้นหน้าจอเต็มไปหมดแล้ว
ตอนนี้นิดนึงละกันยอดคนเข้าไปดูเนี่ยมากกว่าสองแสนแล้วนะ
ทั้งคู่นะคะก็น่ารักมาก
แต่ละคนเนี่ยโอ้ยชมเลยว่าทั้งคู่เนี่ยน่ารักมาก
เป็นแฟนกันเถอะเออมีแต่คนเชียร์นะคะ

คุณเพื่อนนะโดยเฉพาะแก๊งคนดีที่ไหนเนี่ยเข้ามาแซวกันเลยนะคะ
เกรทบอกว่าเม้นไรดีนะอยากจะให้เม้นต์จริง
หนุ่มเป๊กค่ะเม้นแซวว่าน่ารักจังเลยครับ
เออส่วนพี่บวยพี่บอยพี่บอยปกรณ์ของเราบอกว่า
คีย์บอร์ดสั่นไปหมดแล้วโว้ย

อยากจะพิมพ์อยากจะบอกแต่มันเล่าไม่ได้นะคะ

ไปนะคะรายการนี้จะติดตามเรื่อยนะ